สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งความสุข
กลับมาอีกครั้งกับกิจกรรมเดิมๆ พาตัวเองมานั่ง อยู่ในที่เดิมๆ ที่แผนกอายุรกรรม หน้าห้องตรวจห้องเดิม
รอหมอคนเดิมเพื่อตรวจสุขภาพประจำปี หิวนิดหน่อยเพราะเมื่อคืนนี้งดน้ำและอาหาร หกถึงแปด ชั่วโมงก่อนมาตรวจ
หลังจากเจาะเลือด เก็บตัวอย่างปัสสาวะ เอ็กซเรย์ปอด
หมอก็เรียกเข้าไปฟังผล ปีที่แล้วระดับไขมันคอเลสเตอรอลในเลือดเกินมาเล็กน้อย
แต่ความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดค่อนข้างดีกรดยูริกเกินไปเยอะเลยทำให้เป็นเกาต์
ก็เลยปรับพฤติกรรมของตัวเองใหม่ เพื่อให้ได้ผลที่ดีขึ้นในปีนี้
บายใจไม่มีอะไรให้ต้องกลัว และตัวเองมาเป็นอย่างดี ร่างกายไม่มี

แล้วหมอก็เริ่มบอกผลตรวจไปทีละ
แต่ไม่รู้ทำไมเรากลับไม่ค่อยได้ฟังหมอสักเท่าไหร่
เรามองออกไปที่หน้าต่าง แล้วก็นึกถึงวันเวลาที่ผ่านมาทั้งปี
นึกถึงวันที่วิ่ง วันที่งดอาหาร

แล้วเราก็อยากจะทำตัวให้ดีขึ้นดีขึ้น
มายใจมีอะไรให้ตอบรู้
ไม่มีอะไรให้เธอ
ไกล
น้อย กลายเป็นความสุข
ใจ มีอะไร
เรา
ที่เธอแค่ความพอใจ
ทุกวันที่ผ่านไป เรา
ที่เสิร์ฟแต่ความพอใจ
ใจไม่มีอะไรให้ต้อง กลั
ว และตัวเองมาเป็นอย่างดี
ร่างกายไม่มีอะไรให้เซอร์ไพรส์
การเปลี่ยนแปลงแค่เพียงเล็ก
น้อยกลายเป็นความสุข
ทุกครั้งที่นั่งรถกลับบ้าน
เราจะมีคำถามเหมือนเดิมว่า
เราต้องมาตรวจสุขภาพประจำปีไปอีก

โอ้โหเต้นแบบนี้นี่

แล้วสวัสดีคุณผู้ชมก่อนนะคะสวัสดีค่ะ

ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตลอดข่าวค่ะ

และแน่นอนวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุด พิเศษ ใช่แล้วอ้าว

ขนาด นี้ คุณลุงครับเดี๋ยว รับไมค์พูดคุยกับเราหน่อย ถูก ต้อง แล้ว ค่ะ
ช่วยแนะนำตัวเองหน่อยครับ ชื่อ

หายใจลึก อย่าดมอย่าลมอย่าหม่องเราพร้อมนะคะคุณลุง

งั้นขออนุญาตเรียกคุณลุงอ้วน ลุงอ้วน

สเต็ปเทพ นี่เห็นไงเห็นไง
แต่ขอเรียกสั้นว่าลุงอ้วนแล้วกัน ครับ
ขออนุญาตถามคุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วคะ

ดิฉันน้อยกว่าคุณลุงยี่สิบปี
หอบตั้งแต่สองนาทีแรก โฆษณา
คือแข็งแรงมากคุณลุงแข็งแรงมากจริง
วิธีการเต้นแบบนี้เขาเรียกการเต้นแบบอะไรคะ?
เบรกแดน เบรกแดน
เบรกแดนเบรกแดนโยโย

เต้นได้เหมือนกันคุณลุงสอนได้ไหมคะ

เดี๋ยวให้น้องตองกับคุณพี่ชนะ
คุณลุงเรียกคนนี้ว่าพี่ชนะนะคะ

กี่ปีโอ้ยเรื่องความอายงอายุเนี่ย

จะผ่านวันผู้สูงอายุมาด้วย

เดี๋ยวฉันถือไมค์ให้ เมื่อสักครู่เนี่ยเต้นยังไง
นี่ขาเดี๋ยวเราจะเต้นตามไปด้วยคุณผู้ชม ลุกขึ้นมาเต้นกับเราด้วยก็ได้นะ ยังไง ใช่แล้วคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านลองดูใครยังแข็งแรง
ดูที่ขาหน่อยนี่มาข้างหลังอ๋ออย่างนี้
มันไม่ค่อยจะไปอะ ดิฉันรู้สึกว่าเหมือนคุณแบบเหยียบอุจจาระสุนัขมา แล้วคุณเช็ดเท้าอะ อย่างเงี้ย
เรายังมือใหม่อะเนาะ เออค่อยไปเริ่มจากขาใช่ไหมคะลุง
อ่ายังไงขาก่อนแล้วก็นี่นี่คือสเต็ปต่อมาออกข้าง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
คือคุณลุงทำไมถึงมีโอกาสได้ไป

อ้วนสเต็ปเทพ หาได้คะ
คุณลุงไปออกที่ไหนมาเขาถึงตามหา
ก็เห็นในคลิป เพชรบุรี อ่า

แล้วเห็นในคลิปเขาเลยตามหาว่า
บุรุษหนุ่มผู้อยู่ในคลิปนั้นคือ
คุณผู้ชมถ้าเห็นนี่นะนี่แหละคือ
ตรวจสุขภาพประจำปี
ซึ่งเนื้อหาของเพลงก็จะเป็นเกี่ยวกับ
ผู้สูงอายุที่จะต้องเตรียมตัวไปตรวจสุขภาพ
แล้วคุณลุงคะคุณลุงเริ่มเต้นตั้งแต่อายุกี่ขวบ
ควบ ทำไมถึงชอบเต้นทำไม ถึง สิบสอง ขวบ เออทำไมล่ะครับ?

ชอบเสียงเพลง ชอบเสียงเพลง คุณลุงร้องเพลงได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้แต่เต้นได้เหมือนหนูเลยคุณลุง
เหมือนหนูเลยชอบเต้นแต่ร้องเพลงไม่ได้
สมัยตอนที่คุณลุงยังหนุ่มเนี่ยเต้น เต้นนานมากเลยใช่ไหมเต้นตั้งแต่กี่โมงคะ
เคยไปแข่งก็เต้นตั้งแต่สามทุ่ม สามทุ่ม
ถึง ฮะ นึกว่าหกโมงเย็นอีกวันหนึ่ง หกโมง หกโมงเช้า
คือเต้นไม่หยุดเลยเหรอ โอ้โหนี่ไงเป็นที่มาของคำว่า ครับ
ลุงอ้วนสเต็ปเทพ แกเล่นเต้นไม่หยุดจ สเต็ปเทพ

พัทยาเป็นเทคสมัยนั้นเรียกว่าเทค ใช่ใช่
ประกวดเต้นในเทคค่ะคุณผู้ชม

นอกจากการเต้นเบรกแดนหรือว่าป๊อปปิ้น
ที่เรารู้กันเมื่อสักครู่นี้คุณลุงเต้นสเต็ปไหนได้อีก
มีแบบสามช่าโป้งชึ่งอะไรอย่างนี้ได้ไหม ได้หมดครับ

ได้หมดเลยเหรอ ได้ทุกแนว ลำวงตะลุงตะลุงได้หมด

ไหมขออีกสักเพลงเพราะว่าหลายคนผมเชื่อว่าโดยเฉพาะคุณผู้ชม
ของคุณลุงจะสนุกสนานขนาดไหน

ใช่แล้วเชิญค่ะมิวสิกค่ะ

โดนใจน้องมากเลยค่ะคุณพี่
อ้าว เฮ้ เออ อ้อ เออ เออเออ

พลิ้วมาก อะอะอะ นี่โอ้โหดู ขาดูขา ผมพยายามอยู่ เออนี่หมุน ตัว โอ้โห คุณอย่ายอมค่ะคุณชนะอย่ายอม ค่ะ

ดู ก็ทำให้รู้ว่า อ่า
อย่าบอกละเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน

นี่นะผมอยากจะบอกเลยว่าถ้าไปดูที่ขา

วันนี้เป็นวันแรกที่เราสองคนนิ่งมากนะคะ
มาค่ะดิฉันได้แค่นี้จริงค่ะ
ฉันขอเป็นแขนแดนซ์นะคะคุณลุงเป็นขาแดนซ์
โหนี่คือ ดูแล้วเนี่ยยังไงก็คึกคืน
ลูกทุ่งอะไรคุณลุงได้หมดสเต็ปได้หมดเลย
เจนว่ายังไงก็ได้ถ้าเต้นเนี่ยแล้วก็เพลงอะไรก็ได้
ให้เพลงมากระทบกับหูเมื่อไหร่นะ ออกเลยค่ะเหมือนน้องเลยค่ะ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเหนื่อยไหม?
เหนื่อยนิดหน่อยได้ไหม

คุณลุงบอกว่าตื่นเต้นกล้องใช่ไหม
ถามคุณลุงไปงั้นแหละอยากให้ลุงถามกลับคืนบ้าง

คุณลุงอายุสี่สิบหกคุณลุงยังเต้นพริ้วแข็งแรงมาก
เราเนี่ยน้อยกว่ามากแต่เหนื่อยหอบสุดเลยค่ะ
จริงที่ให้แบบทีมงานเตรียมยาดมยาลมยาหมอง

คุณลุงขอเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพนิดนึง
สำหรับผู้สูงอายุที่ติดตามชมรายการของเราอยู่ทางบ้าน

ก็ที่ไม่ได้กิน ไม่ได้ดื่มเหล้า

คุณลุงออกกำลังกายวิธีไหนบ้าง
ตื่นมาก็ทำงานทุกวันด้วย

รับเหมาก่อสร้างก็คือใช้เรี่ยวใช้แรงนี่แหละ
แล้วนอกจากนี้ก็ไม่ดื่มสุรงสุราไม่เอาเลยนะ

ค่ะนี่ก็เป็นวิธีการดูแลสุขภาพจริงแล้วนะคะ
แค่เพียงเราออกกำลังกายแล้วก็ไม่ดื่มแอลกอฮอล
หรือว่าอาหารที่ทำร้ายร่างกายตัวเอง
เราก็มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วนะคะ
อยากฝากอะไรถึงผู้สูงอายุบ้างในยุค

ค่ะ ออกกำลังกายบ่อยครับ

ไปงานตามงานนี่ยังเจอคุณลุงอยู่ใช่ไหมคะ?

วงหมอลงหมอลำลูกทุ่งงานวัดเจอหมด

ส่วนมากก็จะเป็นรำวง ครับผม
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณคุณลุงมากนะคะ

คุณลุงมาทั้งทีเราไม่ให้คุณลุงมาเต้นแค่นี้แน่นอน

เดี๋ยวขอปิดเบรกนี้กันไปอีกหนึ่งเพลงได้ไหม

ได้ติดตามกันในช่วงของบรรยากาศสงกรานแบบนี้

มาเลย มิวสิก

ลวดลายแถมเป็นคนเรียบร้อย
ก็ลุกเดียไม่กระปิบอะไม่กระปล่อย
ไม่แค่เมียแม้แต่รอยโดนสะกิดก็ต่อย

มันหลุดจากการบังคับฝืนมันไม่ได้
เจงเจงยิ่งสั่นยิ่งสู้ขาดใจ

ชอบโย โอ้ยมันสถานมันสถานเหมือนเหมือนอาการคันคันอันเอาไว้
ไม่ไหว โอ้ยใจจะวายใจจะวาย
โจ๊กโจ๊กโจ๊กโจ๊กโจ๊กโจ๊ก
เจอกันอย่างท้ายซอย